การประชุมว่าด้วยการโยกย้ายถิ่นฐาน
แบบไม่ปกติในมหาสมุทรอินเดียครั้งที่สอง
ซึ่งประเทศไทยเป็นเจ้าภาพได้เสร็จสิ้นลง
แล้วนะคะ ติดตามได้จากรายงานของคุณ
สิริเซวิเศษผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี

ค่ะ การประชุมว่าด้วยการโยกย้ายถิ่นฐานแบบไม่ปกติในมหาสมุทรอินเดียครั้งที่สองได้เสร็จสิ้นลงไปแล้วนะคะ
โดยในวันนี้การหารือก็เป็นไปอย่างสร้างสรรค์
และไทยที่เป็นเจ้าภาพก็ได้เสนอเอกสารที่เป็นกลไกเชิงรุก
ให้กับประเทศที่ได้รับผลกระทบนำกลับไปพิจารณาด้วยค่ะ
ของไทย ซึ่งเป็นประธานในการจัดการประชุมว่าด้วยการโยกย้ายถิ่นฐานแบบไม่ปกติในมหาสมุทรอินเดียครั้งที่สอง
ได้แถลงสรุปผลการประชุมให้กับสื่อมวลชนทั้งไทยและต่างชาติ
ปักหลักติดตามสถานการณ์ตลอดทั้งวันที่ผ่านมาได้รับทราบ
หลังเสร็จสิ้นการหารือเมื่อช่วงเย็นที่ผ่านมา
โดยระบุว่าการหารือวันนี้ประสบความสำเร็จด้วยดี
เนื่องจากสามารถทำให้ประเทศที่ได้รับผลกระทบกลับมาหารือกันได้อีกครั้ง
โดยการหารือครั้งนี้ไม่เหมือนครั้งก่อน
เพราะการประชุมกันในครั้งนั้นมีผู้อพยพจำนวนมากลอยอยู่ในทะเล
ขณะที่ครั้งนี้ยังไม่มีรายงานการเกิดวิกฤตดังกล่าว
แต่ทุกประเทศก็เห็นความสำคัญและต้องการพูดคุยกันเพื่อไม่ให้ปัญหาเกิดขึ้นอีก
ในวันนี้นะคะทุกฝ่ายได้แสดงความคิดเห็นอย่างสร้างสรรค์
เพื่อหาแนวทางป้องกันและรับมือในอนาคต
ซึ่งหลังการหารือทุกฝ่ายก็เห็นพ้องต้องกันว่ามีความจำเป็นที่จะต้องมีมาตรการในการแก้ไขปัญหาระยะยาว
โดยฝ่ายไทยซึ่งเป็นเจ้าภาพในการประชุมครั้งนี้
ก็ได้เสนอเอกสารเบื้องต้นเพื่อเป็นกลไกในการพิจารณา
ว่าจะมีการดำเนินการแก้ไขปัญหาเหล่านี้ในเชิงรุกอย่างไรบ้าง
ทั้งการรับมือป้องกันและให้การคุ้มครองผู้เคาะร้าย
ซึ่งประเทศที่ได้รับผลกระทบทั้ง ห้า ประเทศ
บังกลาเทศ อินโดนีเซีย มาเลเซีย พม่า และไทย
จะนำข้อมูลทั้งหมดกลับไปพิจารณา
ก่อนที่จะนำกลับมาหารือกันอีกครั้ง
ในที่ประชุมเดือนกุมภาพันธ์ปีหน้า
นอกจากนี้ความสำเร็จอีกประการของการประชุมในครั้งนี้นะคะ
ก็คือทุกฝ่ายได้เล็งเห็นถึงความจำเป็น
ที่จะมีการรณรงค์สร้างความเข้าใจในกลุ่มบุคคล
ที่อาจจะถูกล่อลวงให้เดินทางออกจากประเทศ

เพื่อให้ตระหนักถึงความเสี่ยงถึงอันตรายที่เกิดขึ้น
และจะดำเนินการทางกฎหมายอย่างจริงจัง

โดยจะมีการประสานงานอย่างใกล้ชิดระหว่างประเทศค่ะ

นายดอนปรมัตถ์วินัยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศย้ำว่า
ปัญหาของผู้ยกย้ายถิ่นฐานที่เกิดขึ้นนี้ไม่ใช่ปัญหาของประเทศใดประเทศหนึ่ง
ดังนั้นจึงจำเป็นที่ทุกฝ่ายจะต้องช่วยกันหาทางออกและป้องกันปัญหาไม่ให้เกิดขึ้นอีก
ขณะเดียวกันยังต้องช่วยส่งเสริมความเป็นอยู่และวิถีชีวิตของผู้คนในประเทศต้นทางให้ดีขึ้นอย่างยั่งยืน
เพื่อลดจำนวนผู้อพยพเดินทางออกนอกประเทศด้วย
อย่างไรก็ตามนะคะ หลังจากนี้ก็ยังคงต้องติดตามกันว่า
พม่าจะมีการดำเนินการอย่างไรต่อไป
เนื่องจากยังคงอยู่ระหว่างการเปลี่ยนผ่านทางการเมืองท่ามกลางการจับตามองจากหลายฝ่าย ตรีสิริเซวิเศษ ข่าวไทยรัฐทีวี รายงานจากโรงแรมอนันตรากรุงเทพมหานครค่ะ ค่ะขอบคุณคุณตรีสิริด้วยค่ะ